ปเดตอาการของพิธีกรชื่อดังพี่นวัดอิสระไกรศีล

มีหลายเพจหลายสำนักเลยค่ะมีการแชร์บอกว่า
พี่นวัดเนี่ยอาการค่อนข้างสุดหนักนะฮะ

จนถึงตอนนี้เป็นเวลาสิบวันแล้วค่ะคุณผู้ชม

พร้อมกับใส่เครื่องให้ออกซิเจนด้วยค่ะ

พี่นวัดจะอัปเดตอาการกับพี่แจ๊กเกอรีนนะ

เอาจริงถามพี่แจ๊คว่าได้คุยกับพี่นวัดไหม

ก็สอบถามผู้จัดการส่วนตัวของพี่นวัดนะคะ
บอกว่าเหตุผลที่พี่นวัดไม่รับโทรศัพท์ใครเลยนะ

ส่วนข่าวที่ว่าพี่นวัดอาการหนัก

ทางทีมงานพี่นวัดให้ข้อมูลบอกว่า
เป็นเพียงแค่การย้ายห้องรักษาเท่านั้นค่ะ
เพราะว่าต้องไปอยู่ในห้องที่มีเครื่องไม้

และหากว่าพี่นวัดอาการดีขึ้นนะคะ
จะออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้ง